อีกเรื่องหนึ่งผู้เสียหายก็ต้องออกมารวมตัวกันเหมือนกัน

คุณผู้ชมเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากแม่ค้าที่อุตรดิษฐ์
รวมถึงมีลูกจ้างเขาตกเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่ามีผู้ว่าจ้างสองคนมาสั่งให้ทำข้าวกล่องหมื่นกล่อง
แล้วท้ายที่สุดก็ไม่ยอมรับเข้ากล่องนั้น
ก็เลยทำให้ฝั่งผู้เสียหายบอกโอ้โหเงินลงทุนที่ลงทุนไป
เกือบล้านบาทเข้ากล่องก็บูดก็เน่า
ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของผู้ต้องหา
สองคนที่เป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคือสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำแล้วนะคะ ครับ

แต่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานชัดเจนน่าจะเอาผิดได้
เนี่ยค่ะที่เอาเสื้อคลุมหน้าอยู่นี่นะคะ
ก็คือเป็นผู้ต้องหานางสาวกัณฑไทยสุขใส
กับนางธนิตาจันอิ่ม
สองคนนี้ ต้องบอกว่าเขาเหมือนกับเป็นญาติญาติกันนะคะ
ตรงที่ว่านางธนิตาเนี่ยเขาเป็นน้องสะพ้ายของนางสาวกันหทัย
คนนึงเป็นคนไปชักชวน
อีกคนนึงเป็นคนทำสัญญา

ใช่แล้วก็ถูกพนักงานสอบสวนสพพญาแมนจังหวัดอุตรดิษฐ์
ได้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุตรดิษฐ
ความผิดก็คือฐานช่อกงประชาชน
หลังจากที่ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วมีพลตรีชัยเดชสุรวดี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า
และพลตำรวจตรีพยูศรีธนสืบวงศ์
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์

เมื่อวานนี้ค่ะใช้เวลาในการสอบปากคำเนี่ยสองชั่วโมงกว่านะถึงจะเสร็จ
แล้วระหว่างที่มีการคุมตัวขึ้นรถคุมขัง
ผู้สื่อข่าวก็พยายามนะคือยื่นไมค์
ไมค์ไปถามผู้ต้องหาผู้หญิงทั้งสองคนนี้

วิ่งหนีเลยวิ่งหนีผู้สิทธิ์ข่าวเลย
ไม่ตอบไม่ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
เดี๋ยวไปฟังจังหวะตอนนี้หน่อยนะคะ
พี่พูดได้เลยนะพี่ พี่สรุปแล้วมันเป็นการทำธุรกิจหรือมันเป็นเพราะอะไรคะ คะพี่ป้างมันเป็นการเพราะเขาผิดสัญญาหรือเราหลอก
เขาไหมพี่ พี่ป้าง เราได้ไปหลอกเขาไหมอะเห็นว่าเรามีหลอกที่จะแต่งงานจริงปะ พี่อิ๋วอยากพูดอะไรไหมครับ เนี่ยคุณผู้ชมพี่ป้างเนี่ย

ส่วนอีกคนนึงคือที่เขาเรียกพี่อิ๋วพี่อิ๋ว

ก็คือนางธนิตาจันอิ่มเป็นคนชักชวน
ก็พอจ่อไมค์ถามก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
กับทางด้านพลตำรวจตรีพยูก็เปิดเผยนะคะ
ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การปฏิเสธ

คือแม่ค้าที่ทำเข้ากล่องผิดสัญญา
แล้วที่เหลือขอไปให้การในชั้นศาล

ตำรวจคืออยากรู้ถึงเครือข่าย
ว่านอกจากสองคนนี้แล้วเนี่ยยังมีใครอีกไหม

ที่ผู้เสียหายเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเคยถูกผู้ว่าจ้างทั้งสองคน
แจ้งความแล้วก็ถูกเรียกให้ไปไก่เกลี่ยที่โรงพัก

มีพนักงานสอบสวนเหมือนกับมาเป็นคนกลาง
แล้วก็บอกว่าทางผู้เสียหายเนี่ยทางเหยื่อเนี่ยนะ
ทำผิดสัญญาคุณต้องจ่ายค่าปรับให้เขาสิ
ทีนี้ทางด้านผู้เสียหายเองก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ คือมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีพยูก็ยืนยันเลยนะคะ
ว่าตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้
นอกจากนี้ท่านก็กล่าวต่อด้วยนะคะ
ว่าข้อหาที่แจ้งเรื่องของช่อโกง
ถึงแม้ว่าจะมีผู้เสียหายที่มาแจ้งความดำเนินคดี
ณตอนนี้เนี่ยนะแค่คนเดียวก็ตาม
ก็คือนางสาวแม่ค้าที่อุตรดิษฐ์

ธนิสรใช่ฮะเป็นผู้เสียหายรายแรกที่เข้าแจ้งความเลยนะ
ใช่ค่ะก็บอกว่าตอนนี้มีแค่คนเดียวที่มาแจ้งความดำเนินคดี
แต่ยังไงตำรวจมีหลักฐานครบจะเอาผิดได้อย่างแน่นอน
แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายรายอื่นมาแจ้งความเพิ่มเติมได้เลย

จริงมันมีผู้เสียหายรายอื่นอีกเยอะเลยนะคะ
ที่ตกเป็นเหยื่อของสองคนนี้

ไปขออำนาจศาลฝากขังสารจังหวัดอุตรดิษฐ์
ก็ไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ตามคำขอคัดค้านการประกันตัวของพนักงานสอบสวนสพพญาแม
เจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัวเข้าเรือนจำนะคะ

เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งก็คือนางธนิตากับนางกันหทัย
สองคนเป็นผู้ชักชวนแล้วก็เป็นผู้ทำสัญญานะครับ
ส่วนผู้เสียหายรายแรกก็คือนางสาวธนิสร
ที่เป็นแม่ค้าที่อุตรดิษฐ์ ที่อุตรดิษฐ์
ตอนนี้นะครับก็มีผู้เสียหายที่ทยอยเข้าแจ้งความอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลถึงขบวนการของนางธนิตากับนางกัณหทัย
แต่มีคนหนึ่งกลับถูกมองว่าเป็นนกต่อ
ในขบวนการข้าว หนึ่งหมื่น กล่องเหมือนกัน ค่ะ

นั่นก็คือนางสาวยลพัฒน์สินบุรี
นางสาวโยลพัฒน์สินบุรี
เหตุใดถึงถูกโยงว่าเป็นนกต่อในขบวนการข้าวหนึ่งหมื่นกล่อง
และเธอออกมาปฏิเสธแล้วนะเธอไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้เป็นนกต่อเลย
แต่เธอเนี่ยจริงแล้วตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้นางสาวโยลพัฒน์สินบุรีอายุ สามสิบสอง ปี
ชาวอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร
เล่าให้ฟังนะครับว่ารู้จักกับนางธนิตาจันอิ่มหรือว่าอิ๋ว
ผู้ต้องหาผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อเดือนธันวาคมปี หกสิบ
จากนั้นก็ถูกชวนให้ทำเข้ากล่องแต่เธอปฏิเสธไป
ต่อมาในเดือนมกราคมปีหก๑
อิ๋วหรือว่าธนิตาก็มาชวนทำแซนวิชเจ็ดร้อยกล่องต่อวัน

และให้คุยกับคนที่รับทำแซนวิชด้วยกัน

ตัดสินใจร่วมลงทุน สองหมื่น บาทไป
จากนั้นก็พูดคุยกันมาตลอดนะครับแล้วก็ร่วมลงทุนสินค้าตัวอื่นด้วย

และลงทุนไปทั้งหมดเป็นเงิน สามแสนแปดหมื่น บาท
แต่ต่อมาก็เริ่มเอกใจแล้วล่ะ
การลงทุนทำแซนวิชมันแปลกแล้วนะ
ก็เลยทวงถามเรื่องสัญญาไปกับนางธนิตา
นางธนิตาก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดนะครับ
จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นางธนิตาบอกว่าให้ไปทำสัญญากันที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
และเมื่อนางสาวยลพัฒน์ขับรถไปถึงครึ่งทาง
กะว่าจะไปที่อุตรดิษฐ์นะเออจะได้ไปดูซึ่ง
สัญญามันเป็นยังไงไปทำกันซะให้เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ปรากฏว่าขณะที่ขับรถไปถึงครึ่งทางแล้ว
นางธนิตาก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องมาแล้ว

โดยอ้างว่าสัญญายังมีปัญหาอยู่

แต่หลังจากนั้นนะครับก็ยังถูกบ่ายเบียงเช่นเดิม

นางสาวโยลพัฒน์บอกว่าโทรไปหานางธนิตาก็ไม่รับ
เดี๋ยวก็บอกว่าสัญญายังไม่เสร็จบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะครับ
ตัวนางสาวยลพัฒน์ก็เลยตัดสินใจ

อ้าว งั้นยกเลิกธุรกิจกันเถอะ
ไม่ทำธุรกิจแล้วและต้องการเงินที่ลงทุน
ยงผู้เสียหายคนนี้เขาเล่าให้ฟังนะฮะ แล้วถามไปถามคนทางหมู่บ้าน ในหมู่บ้านเขาอะค่ะเขาบอกว่า คุณอิ๋วอะค่ะเขาเอา
เอาของอะค่ะ มาลงไว้ที่ลานลานที่ส่งอะค่ะ แล้วก็จะมีคนมามา

คือไม่ได้เอาของเนี่ยอาจจะมีคนทำมาจริงแต่ว่าไม่ได้เอาเอาไปส่ง

บ่อนตามที่เขาพูดไว้ คือเอามาแจกให้ชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ทางในหมู่บ้านบอกนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันเป็นการถูกหลอกแล้วแหละ เราก็เลยบอกเขาว่า อ่าฮะ
เราไม่ทำแล้ว นี่นะครับ
เพราะที่ผ่านมาสัญญงสัญญาก็ไม่เห็นเลยหลอกให้เราร่วมลงทุนแบบนี้
แล้วก็ยังสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ กระทั่งช่วงหลังๆเนี่ยส่งข้อความไปหาก็กลับติดต่อไม่ได้แล้วคุณ ติดต่อไม่ได้แล้วแล้วก็นางธนิตาทำเหมือนไม่รู้จักกัน จนนางสาว อืม
ยลพัฒน์นะครับมาทราบข่าวเรื่องของการหลอกสั่งทำข้าวกล่อง หนึ่งหมื่น กล่อง และเห็นว่านางธนิตาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาถูกตำรวจตามจับได้ เท่านั้นแหละครับผม
ก็เลยรู้เลย ว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อกับเขาเหมือนกันนะครับ ค่ะ เออ
และนางสาวโยลพัฒน์ยังย้ำด้วยนะครับว่าเธอเองตกเป็นเหยื่อครับ
เธอเป็นผู้เสียหายแต่กลับถูกโยงว่าเป็นนกต่อในขบวนการข้าว หนึ่งหมื่น กล่อง
ซึ่งเธอยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยกับการไปหลอกลวงเจ้าอื่นๆนะครับ
แล้วก็เตรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางธนิตาต่อนะครับ
ผู้เสียหายรายนี้นี่เขาบอกว่าตอนแรกที่มาชักชวนกัน
แล้วก็เห็นว่านางธนิตาหรือว่าอิ๋วก็หน้าตาดีโปรไฟล์ดี
แล้วอิ๋วคนนี้เขามีวิธีการหลอกโดยใช้แบบเรื่องของเกี่ยวกับพวกมนต์ดำ

คือเขาบอกว่าเนี่ยเอาดวงมาให้หน่อยซิเดี๋ยวจะไปผูกดวงดู
แล้วพอปรากฏว่าผูกดวงดูแล้วบอกว่าเนี่ยอาชีพที่ทำอยู่มันไม่เหมาะหรอก
ก็เลยทำให้เธอเกือบหลงเชื่อไปเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้เสียหายด้วย

เข้ามาแจ้งความเป็นข้อมูลให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับ